อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเป็นเรื่องเกี่ยวกับความงดงามของสาวนางรำ
กับเรื่องของความเชื่อเชื่อไหมคะว่าสองอย่างนี้ไปด้วยกันได้
แล้วไปด้วยกันได้ดีด้วยนะคะ

ผมจำได้หมดอะจำได้หมดทุกคน

ถูกต้องแหมเรื่องนี้จำดีจำแม่นใช่นะ

นางรำทั้งห้านางนี้มารำแก้บนคุณผู้ชม
อย่างที่คุณชนะบอกไม่มีผิดที่จังหวัดอ่างทอง
และจุดนี้ก็คือสารทรงไทยเรือนเพชรพลอยสวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชัยชาญ
งานนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีความโชคดีเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน
เขาก็เลยจ้างสาวนางรำมารำแก้บนแล้วก็ยังมีนี่ค่ะ
ของเส้นไหว้ต่างนะคะมีอะไรล่ะของกินนะมีขนมเปี๊ยะมีของเล่นมีรูปปั้นไก่
มีพิซซ่าไก่ย่างก็มีเยอะแยะมากมายเลย
เพราะว่าเขาได้โชคได้ลาบจากกุมารเทพห้าองค์ครับ
ไล่ไปตั้งแต่กุมารเจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าโพเงินเจ้านำโชคและเจ้าผงพลาย
ก็เลยต้องจัดชุดใหญ่มาถวายแบบนี้ตามความเชื่อ
และหลังจากที่แก้บนเสร็จสับแล้วนะคะชาวบ้านไม่ยอมกลับง่ายหรอกค่ะ
นี่ต้องจุดประทัดก่อนเป็นการบอกกล่าวเป็นการขอบคุณและเป็นการเสี่ยงโชคด้วย ครับ
เพราะว่าพอจุดทั้งหมดจนสุดปลายประทัดแล้วชาวบ้านก็จะได้นำสิ่งนั้นแหละ
ไปต่อยอดในการขอโชคลาภครั้งต่อไป
จบแล้วไปดู โอ้ปังแล้ว
นี่ไงแต่ว่าสุดท้ายคุณผู้ชมไม่ได้หมายความว่าปลายประทัดนี้จะนำโชคเสมอไปนะ
ก็เป็นความเชื่อแหละเป็นความเชื่อความหวังไม่ใช่ทุกคนจะโชคดี
แบบเดิมเหมือนเดิมทุกครั้ง

ฟังหูไว้หูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อันนี้ก็ระมัดระวังเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันเกินไปนะคะ